เมื่อสักครู่นี้เราพาไปดูการจุดประทัด
ในช่วงตุดจีนแบบรูปแบบใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ตรุษจีนเขาก็จะต้องมีการเชิดสิงโตตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่อย่างนี้
ปกติเชิดสิงโตเนี่ยสิงโตเชิดหรือใครเชิด
คุณชนะคุณเป็นอะไร แปะยิ้ม แปะยิ้มอะ พัด เหรอคะ แปะยิ้มก็ต้อง
เดี๋ยวให้คุณไปใส่ไม่ต้องใส่หัวก็ได้
คุณไปถือพัดแล้วก็เดิน แต่ดิฉันอยากรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยเชิดสิงโตเนี่ยเดี๋ยวปัดแก้ม นิดนึง

ใช้คนเชิดสิปะโถน้องใบตอง
แน่ใจเหรอว่าใช้คนเชิด อ้าวไปดูคลิปนี้ค่ะ ทำไมอะ เออตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ อะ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
ใกล้นี่เองเรียกได้ว่าพวกนักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนที่ไปเที่ยวไปชม
ก็จะได้เห็นความน่ารักของน้องช้างตัวน้อยกันด้วยดูความแสนสนของเขาแล้วเนี่ยนะคะ
มีความสุขเรียกรอยยิ้มได้ดีมากเลยเข้ากับเทศกาลนี้ดีนะคะคุณค่ะ
ตรุษจีนแบบนี้เห็นไหมไม่ต้องใช้คนเชิดใช้ช้างเชิดสิงโตก็ได้เหมือนกัน
และที่นี่ที่สวนนกนุษย์แห่งนี้เขาก็ยังมีกิจกรรมดีรองรับนักท่องเที่ยวอีกมากมายนะคะ
ใครยังไม่รู้จะไปไหนวันเที่ยวลองไปเที่ยวสวนนกนุษย์พัทยาดูก็ได้
จะได้เจอน้องช้างมาเชิดสิงโตดีไม่ดีนะเขาอาจจะฝึกให้ช้างเนี่ยนะ
ขึ้นไปยืนบนยอดเสาด้วยขาเดียว
เสาคงต้องแข็งแรงมากครับช้างถึงจะขึ้นไปได้

เหยียบเหยียบผมให้จมดินให้ตายตรงนั้นเลยดีกว่าครับ
คุณแต่ว่าน่ารักเนอะคือบางทีเราเห็นช้าง
ตกลงช้างหรือสิงโตแล้วหัวสิงโตต้องทำใหญ่มาก

ช้างคือเหมือนมองไม่เห็นคือก้มหน้าอย่างเดียว

ว่ามันเก่งนะมันเชิดสิงโตแบบ

เดี๋ยวนี้สิงโตไม่ต้องใช้แล้วนะ

ร้องเพลง อยู่ต่อเลยได้ไหม
แล้วสิงโตยังนำโชคได้ด้วย

ถูก โอ้โห